มาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดแพร่คุณผู้ชมค่ะ
แต่เท่านั้นไม่พอนะคะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าเขาลืมล็อกคอมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าโดนขโมยเอาไปค่ะ
แล้วใต้เบาะเนี่ยเอาทรัพย์สินเก็บเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
นี่คือหลักฐานที่พอจะบ่งบอกได้นะคะว่ามอเตอร์ไซค์หายไปไหน
ผู้ก่อเหตุมีสองคนค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ
อายุเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีวัยรุ่นเลยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสองคันดันกันไปแบบนี้ค่ะ
มุ่งหน้าไปทางบ้านร่องกาดอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายเป็นรุ่นเวฟหนึ่งสอง
แดงดำหมายเลขทะเบียน เก้าหนึ่งห้าศูนย์ แพร่ค่ะ
ถูกขโมยค่ะ แล้วนี่คือคนที่ขโมยไปนะคะ คือเจ้าของเนี่ยเขาไปจอดไว้ที่สะพานมิตรภาพข้ามน้ำแม่สายนะคะ คือคุณอรพินเรือนแก้วอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
บอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้หน้างานห่างจากจุดขุดลอกลำเหมือง
ด้วยแต่ว่าเธอลืมล็อกคอรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ

จอดตอนเช้าพักกลางวันมาดูยังอยู่เลย กลางวันยังเห็น
ยังเห็นอยู่เลยแต่พอหลังเลิกงานมาเนี่ย
ไม่มีแล้วนะคะคนตกปลาเนี่ยเห็นนะภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เห็นเด็กชายวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ลอดสะพานไป
ทางบ้านกาดบ้านต่อแต่ว่าเขาไม่เอกใจค่ะเพราะว่าเขาคิดว่า
ก็น่าจะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์แล้วยังเด็กอยู่ด้วยไม่คิดว่าจะเป็นโจรขโมยค่ะ ครับ ทำงานอยู่จุดปุ่นเนาะ ก็บ่ได้มุ่งเลยพอดีลืม ลืมล็อกคอรถแต่กุญแจแต่
ติดไว้กลับขึ้นมาหารถกะบ่มีละไอ้เนี่ย รถหายไปแล้วไอ้เนี่ย เจ้ามี คนที่เขาจอมป่าอยู่พื้นสะพานเนี่ยเขาเห็นเจ้ารู้ว่าเป็นละออน
เป็นรถกันออกไปนะคนหนึ่งขี่ของของของมันนั่นน่ะแล้วก็
ค่ะแต่ว่าความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไงคุณนัทพงศ์
เพราะว่าเจ้าของบอกว่าใต้เบาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยเธอเก็บทรัพย์สินเอาไว้ค่ะ
มีทั้งสร้อยคอทองคำหนักสองบาทเส้นหนึ่ง เออสร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาทอีกเส้นหนึ่ง สองบาท
มีแหวนทองหนึ่งสลึงอีกสามวงและเงินสดอีกห้าพันบาท โอ้จะเป็นลม
เพราะฉะนั้นไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์เลยนะคะยังไม่หมดนะ
มีสมุดบัญชีธนาคารอีกสี่เล่มโอเอกสารด้วยบัตรประชาชนสมุดคู่มือ
จดทะเบียนมอเตอร์ไซค์อีกสองเล่มก็รวมรวมแล้วเนี่ยเกือบสองแสนบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าของเนี่ยแหมไม่รู้ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
ต้องฝากตำรวจด้วยแต่เจ้าของก็วอนเลยค่ะบอกช่วยเอามาคืนหน่อย
เพราะว่าเงินแต่ละบาทนี้ไม่ได้หามาง่ายเลยนะคะ
เงินจะเอาไปต่อเติมบ้านแต่ไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ซะแล้วนะคะ
ตำรวจสพบ้านกวางตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะนะตอนนี้ยังหลบหนีไปได้
ถ้าใครมีเบาะแสช่วยแจ้งตำรวจด้วยค่ะ ทรัพย์สินมีค่าอย่าเก็บไว้ในมอเตอร์ไซค์เลยครับ
มอเตอร์ไซค์เป็นทรัพย์สินหนึ่งที่หายง่ายที่สุดในปัจจุบันนะฮะยังไงต้องระวังด้วยนะครับ